เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านกันก็มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพนิ่งของรถยนต์คันหนึ่งแล้วก็มีแผ่นกระดาษเขียนด้วยลายมือนะฮะ
ที่ระบุเอาไว้ว่าขอความกรุณาวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
บกวนไม่จอดหน้าบ้านแบบนี้อีกนะคะบ้านนี้มีคนอยู่มาแล้วไม่มีที่จอดหน้าบ้าน
ลำบากหนูกับลูกต้องวนหาที่จอด ครั้งหน้าขอความกรุณานะคะ
รถใครไม่รู้มาจอดหน้าบ้านเนี่ยถึงบ้านจะปิดแต่ต้องมีสักเสี้ยวความคิดสิ
ว่าที่หน้าบ้านคนอื่นเนี่ยจะมาจอดแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็มีข้อความล่าสุดที่เขาก็โพสต์ความคืบหน้าไว้
บอกว่าล่าสุดเจ้าของรถมาเลื่อนรถออกให้แล้ว
ก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรอกนะครับ
แต่ทางสังคมออนไลน์เขาก็แสดงความเห็นเยอะ
บางคนก็บอกโอ้โหไม่เหมาะสมเลยหน้าบ้านคนอื่นเข้ารถมาจอดอย่างนี้
แต่บางคนก็บอกว่าอ้าวเจ้าของเขาก็เขียนเบอร์โทรศัพท์
วางไว้ตรงกระจกข้างหน้านี่ แต่มันอาจจะวางกลับหัวไปหน่อย

มาโพสต์ให้มันเป็นดราม่าในสังคมออนไลน์ทำไมอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะครับเธอบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านอยู่ที่สงขลา
กลับบ้านมาตอนประมาณห้าทุ่มมีรถคันนี้จอดอยู่ ก็ทำให้เธอเข้าไปจอดรถในบ้านไม่ได้
ยืนรอเจ้าของรถอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจเขียนโน้ตใส่กระดาษ แล้วก็ต้องไปจอดที่อื่น
รุ่งเช้าแปดโมงเช้าเธอก็ออกไปทำธุระนอกบ้าน พบว่ารถคันนี้ก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
กลับมาบ้านตอนเย็นเจ้าของรถขยับไปจอดที่อื่นแล้ว ส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
เจ้าของรถเขียนเบอร์โทรติดไว้หรือเปล่าทำไมไม่โทรไปบอกเขาเธอบอกว่าเธอไม่ได้สังเกต
เพราะตอนนั้นก็ไม่กล้าไปจ้องไปมองรถเขา เพราะว่าไม่ใช่รถของที่บ้าน
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครเข้าใจผิดหาว่าไปทำอะไรรถเขาอีก
ที่โพสต์ไม่ได้ต้องการเป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่ได้ต้องการดราม่า
แค่อยากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าอย่าไปจอดขวางทางบ้านของใครเขา
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยเนาะ ก็ยังดีที่ไม่มีอะไรมากกว่า
ใช่ค่ะก็เป็นความผิดนะพระราชบัญญัติจราจรทางบกเป็น
ความผิดทางอาญาด้วยก่อความเดือดร้อนรำคาญอะไรแบบนี้
แพ่งได้ด้วยถ้าเราเสียหายจะออกไปทำงานไปไม่ได้อะไรอย่างนี้
อย่าไปคิดว่าเป็นที่สาธารณะใครจะจอดตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ